ท่านผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมามีเหตุยิงกันเสียชีวิต
ที่ทางเข้าหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ย่านถนนวงแหวนฝั่งตะวันตกเขตบางขุนเทียนกรุงเทพ

คนร้ายเนี่ยมาดักซุ่มยิง
นายจตุรงพิมพ์ประเสริฐ
อายุ ยี่สิบสอง ปีจนเสียชีวิตนะครับ
นัดคู่กรณีจะมาเคลียร์ปัญหาเรื่องผู้หญิงกันนี่ฮะสุดท้ายถูกดักยิง
เสียชีวิตนะครับ ห่างจากจุดที่เจอศพของนายจตุรงค์นะครับ ไปสัก
ประมาณห้าเมตรมีหัวมีปลอกกระสุนปืนจุดสามสองตกอยู่หลายนัด มีกระสุนปืน
ลูกซองอีกนัดหนึ่งมีมีดอิโต้นะฮะ ยาวประมาณหนึ่งฟุตหนึ่งเล่ม มี
เพื่อนผู้ตายถูกยิงบาดเจ็บด้วยนะครับกระสุนเข้าท้องนะฮะ คนหนึ่ง
อีกคนนึงเนี่ยกระสุนเข้าขา เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
สายวันนี้ชุดสืบสวนแล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐานรวมทั้งตำรวจ
ท้องที่คือสอนอเทียนทะเลมาตรวจสอบที่เกิดเหตุเพิ่มเติมนะ
ครับ วันนี้ชาวบ้านในที่เกิดเหตุเนี่ยพื้นที่ใกล้เคียงให้ข้อมูล
บอกว่าเมื่อคืนนี้สักประมาณตีหนึ่งได้ยินเสียงคนทะเลาะกันแล้วก็มีเสียงการคว่างปลาสิ่งของใส่กัน
หลังจากนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด คนที่อยู่ในบ้านแถวนั้นบอกว่าต้องนอนหมอบกันหมดนะครับ
เพราะว่ากลัวถูกกระสุนปืนลูกหลง พอสิ้นเสียงปืนก็ออกมาดูกันเห็นรอยเลือดก่อนเลย
นี่ปืนนี่มีดนะฮะที่ตกในที่เกิดเหตุนะครับ นี่ฮะ รอยเลือดเป็นทางยาวแบบเนี้ยนะครับพอเข้าไปดูเนี่ยก็เจอศพ คนถูกยิงตายอยู่หนึ่งศพนะครับ
ส่วนพยานอีกคนนึงบอกว่าได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์หลายคันนะครับตอนที่เกิดเหตุแล้วก็มีเสียงเหมือนกับวัตถุระเบิดเนี่ยดังขึ้นหนึ่งครั้ง
แล้วเสียงปืนดังตามมาอีกหลายครั้งนะฮะจนไม่กล้าออกมาดู ก่อนที่จะมีผู้ออกมาดูแล้วก็พบว่ามีคนถูกยิงบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต ค่ะ
ตำรวจสอนอเทียนทะเลล่าสุดวันนี้นะครับติดตามจับกลุ่มตัวมือปืนได้แล้วนะครับ นายบุญมามุกจันทร์อายุสี่สิบหกปีแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับ
สำนักงานขนส่งเขตพื้นที่หนึ่งบางขุนเทียน ของกลางก็คือปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอก วันนี้นำตัวมาสอบสวน
ที่สอนอเทียนทะเล นายบุญมาผู้ต้องหาเนี่ยให้การบอกว่า ก่อนเกิดเหตุอันนี้ตามคำกล่าว
อ้างของผู้ต้องหานะครับก่อนเกิดเหตุมากับลูกชายแล้วก็เพื่อน
เจ็ดคนด้วยกันมากันที่เกิดเหตุจริงที่ทางเข้าหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ที่ถนนวงแหวนฝั่งตะวันตกเขตบางขุนเทียนที่มาเนี่ย
เพราะว่าลูกชายของนายบุญมาถูกกลุ่มผู้ตายตามไล่ล่าเรื่องผู้หญิงมาโดยตลอด ค่ะ
เมื่อคืนนี้ กลุ่มผู้ก่อเหตุก็ยกพวกมาหาก่อนจะมาทำร้ายแล้วใช้ระเบิดที่ทำขึ้นมาเองเนี่ย
คว่างใส่กลุ่มพวกเขาก่อนตอนที่นัดเจอกันแล้วจะเคลียร์กันถูกคว่างระเบิดใส่ก่อน
ก็เลยต้องใช้ปืนเนี่ยยิงสวนใส่กลับไปอ้างว่าทำไปเพื่อป้องกันตัวแล้วก็จำไม่ได้ด้วยว่ายิงไปกี่นัด
จะโดนใครบ้างก็ไม่รู้เพราะว่าตอนนั้นก็อยู่คนละมุมกับลูกชายขณะเกิดเหตุ
ส่วนคนตายที่ถูกเขายิงตายเนี่ยเขาก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
แล้วพอดีเราเราก็เราเราก็ตามมาหาที่บ้านหรือไง อ๋อ ใช่ครับ แล้วเขาแล้วเขาเรายิงเขามีอาวุธอะไรมาถึงไปยิงเขาก่อนอะ เอาระเบิดปลาด้วยเหรอ แน่ใจว่าเป็นระเบิด เขาเอาระเบิดปาครับ อืม
เปิดทำเองนะครับ ครับ เอาเหรอ เสร็จแล้วเรายิงสวนมากี่นัด ก็หลายนัดอยู่นะยิงมั่วเพราะความตกใจผมกลัว
ทีวีนะคะก็ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับน้องสาวของผู้ก่อเหตุนะคะ
สาวของผู้ก่อเหตุเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าบ้านพี่ชายกับบ้านของตัวเองอยู่ติดกัน
ช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมาเห็นรถมอเตอร์ไซค์ของกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
มาเจ็ดคันสักประมาณสิบกว่าคนค่ะขี่รถมาจอดที่หน้าบ้าน
แล้วก็คว่างระเบิดเข้ามาในบ้านสองลูกแล้วถล่มยิงเข้าไปในบ้านหลายต่อหลายนัด
พี่ชายก็เลยยิงสวนออกมาเพื่อป้องกันตัวนะฮะเพราะว่าในบ้านเนี่ยมีคนแก่ซึ่งเป็นพ่อ
อายุเจ็ดสิบสี่ปีตาบอดหนึ่งข้างมีเด็กสองขวบแล้วก็ห้าขวบด้วยสองคนอยู่ในบ้านนะคะ
ก็กลัวว่าเดี๋ยวจะได้รับอันตรายก็เลยยิงตอบโต้ออกมา
ก่อนที่คู่อริเนี่ยสุดท้ายจะเสียชีวิตนะก่อนเกิดเหตุช่วงสักประมาณห้าโมงของเมื่อวานนี้
กลุ่มของลูกชายมือยิงก็คือกลุ่มของนายลูกชายของนายบุญมาเนี่ยนะคะ
ได้มีการนัดเคลียร์กับกลุ่มคู่อริที่วัดสแกงามแต่เคลียร์กันไม่ลงตัว
ถูกคู่อริไล่ฟันจนเพื่อนของลูกชายของนายบุญมาได้รับบาดเจ็บที่แขนข้างขวา
จากนั้นลูกชายของนายบุญมาเนี่ยก็กลับมาที่บ้านแล้วถูกคู่อริเนี่ยตามมาหาเรื่องที่บ้าน
แล้วกลายเป็นเหตุการณ์สลดขึ้นค่ะ
ไม่มีอะค่ะ แต่ทีนี้ว่าบางบางทีเรา มันคือว่ามันโดนลุกลานบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้เพราะว่าบางทีมันอาจมีบ้างในช่วงสถานการณ์อย่างนั้นพี่ก็ไม่รู้ว่าไปเอามาจากไหน เรื่องที่เกิดขึ้นนะคุณผู้ชมพันตำรวจเอกสมยศอุดมรักษาทรัพย์เป็นผู้กำกับสนเทียนทะเลนะคะ
ท่านบอกว่าจากการสอบสวนเนี่ยทราบว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ย
แล้วก็เกิดการท้าทายกันผ่านโลกออนไลน์นะ
กระทั่งวันเกิดเหตุทั้งสองฝ่ายนัดกันเพื่อเคลียร์ปัญหา
โดยฝั่งผู้ตายได้เดินทางมายังจุดเกิดเหตุ
ซึ่งใกล้กับบ้านของกลุ่มผู้ก่อเหตุ
แต่ไม่ทราบว่าฝั่งคู่อริเขาเตรียมอาวุธไว้เพื่อหวังทำร้าย
เมื่อมาถึงก็ถูกกลุ่มผู้ก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิง
จนทำให้มีคนเสียชีวิตแล้วก็คนบาดเจ็บเนี่ยนะคะ

พลตำรวจตรีพงศ์อานันต์คล้ายคลึงผู้บังคับการตำรวจนครบานเก้านะคะ
ก็เดินทางมาสอบปากคำผู้ต้องหาด้วยตัวเองนะคะ
พร้อมกับบอกว่าจากเหตุการณ์ดังกล่าวมีผู้ร่วมก่อเหตุมากกว่าสามราย
ตอนนี้ขออำนาจศาลอาญาธนบุรีอนุมัติออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มเติมอีกสองรายก็คือ
นายทรงกฎมุกจันทร์อายุ ยี่สิบสอง ปี นายธนากรมุกจันทร์อายุ ยี่สิบสี่ ปี
ทั้งสองคนเนี่ยเป็นลูกชายของนายบุญมานะคะ
แล้วเป็นตัวเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดนี่สองคนนี้นะคะ
ซึ่งจะถูกแจ้งข้อกล่าวหาคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ร่วมกันพยายามฆ่าและความผิดตามพรบออาวุธปืนอีกสามข้อหา
แต่อาวุธปืนที่ใช้เนี่ยจะมีกี่กระบอก
อันนี้เดี๋ยวต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เพราะเบื้องต้นเนี่ยไปพบปลอกกระสุนปืนที่ตกอยู่ในจุดเกิดเหตุเนี่ย
มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยสามขนาดด้วยกันก็คือ
จุดสามสองจุดสามแปดขณะนี้ตรวจยึดปืนมาได้สองกระบอกแล้วนะคะ
ก็คือปืนลูกซองยาวแล้วก็ปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามสองแบบแมกกาซีน

ล่าสุดค่ะตอนนี้กำลังติดตามลูกชายของผู้ก่อเหตุ
ก็คือลูกชายของนายบุญมาเนี่ยพร้อมกับอาวุธที่ใช้ก่อเหตุมาด้วยนะคะ
เอาเป็นว่านายบุญมาผู้ต้องหาเนี่ยเขาให้การอ้างว่า
ฝั่งของผู้ตายเนี่ยยกพวกมาจะถล่มฝั่งลูกชายเขาก่อน

ทำร้ายก่อนก็เลยต้องยิงไปเพื่อป้องกันตัวนะฮะ
ท่านผู้ชมครับเราไปได้คลิปมานะครับ
คือปมเหตุทั้งหมดเนี่ยมาจากเรื่องของผู้หญิงนะฮะ
ลูกชายของมือยิงผู้ต้องหาที่ชื่อนายธนกรมุกจันทร์อายุยี่สิบสี่ปีเนี่ย
ไปมีสัมพันธ์ไปยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงกับฝั่งคู่อริฝั่งผู้ตาย
จนมีปัญหาบาดหมางกันส่งข้อความโพสต์ข่มขู่กันตลอดนะครับ
นี่ฮะนี่คุมตัวได้แล้วนะครับล่าสุดเนี่ยคุมได้คนหนึ่งคือ
นายทรงกฎ มุกจันทร์นะครับแต่นายธนกรเนี่ยยังตามตัวอยู่นะครับ
แล้วมีคลิปคลิปนี้นะครับ คือเมื่อวานนี้ ทั้งสองกลุ่มเนี่ย
เคลียร์กันที่วัดสแกงามตอนสามทุ่ม ฝ่ายของนายจตุรงค์ผู้ตายเนี่ย
มากันประมาณสามสิบคน ฝั่งของนายธนกร ที่ไปยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงฝั่งเขาเนี่ย
แล้วถูกตามไล่ล่าเนี่ยมากันเจ็ดคนก็คุยกันไม่รู้เรื่อง
ถูกฝั่งของนายจตุรงค์เนี่ยไล่ฟัน คือจากคลิปเนี่ย
จะเป็นช่วงที่กำลังวิ่งหนีจะเห็นว่าผู้ตายคือนายจตุรงค์เนี่ย
อยู่ในนั้นแล้วก็ถือมีดวิ่งไล่ฟันเขาด้วยนะครับ
หลังจากเพื่อนของ นายธนกร ถูกฟันเนี่ยนะครับ
อีกสักครึ่งชั่วโมง กลุ่มของ นายจตุรงค์ผู้ตายเนี่ย
ก็บุกไปที่บ้านของ นายบุญนายบุญมาที่เป็นมือยิงด้วย
เพื่อจะไปหาลูกชายของเขานะครับก็คือนายธนกร
เอาปืนไปด้วยแล้วก็ตามที่ผู้ต้องหากล่าวอ้าง
ก็คือบอกว่าเครื่องระเบิดใส่ก่อนยิงใส่ก่อน

คุยไม่ลงตัวเขาก็ไล่ฟันแล้วผมก็วิ่งไปแถวกุฏิครับ

นี่ที่เพื่อนในกลุ่มที่ เขา คุยกันไม่ลงตัว
แล้วเขาเล่าให้เราฟังนะครับนี่เป็นภาพที่สอนอเทียนทะเลนะครับ
คุมตัวในทรงกรดมุกจันทร์อายุยี่สิบสองปีลูกชายของนายบุญมาได้แล้วนะครับ
มือยิงนะครับ แล้วก็มีปืนที่ใช้ก่อเหตุด้วย
เอามาสอบปากคำเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาที่สอนอเทียนทะเลนะครับ
ตอนนี้ตามอีกหนึ่งคนคือนายธนกรมุกจันทร์อายุยี่สิบสี่ปียังหลบหนีอยู่นะครับ
ส่วนคนเจ็บ มีนายพัฒนพงศ์ วงทงตอนนี้รักษาตัวอยู่นะครับ
นายปียนัทจารุสิงห์และนายชิโนรสเกรดแก้วด้วย
ส่วนนายจตุลงพิมพ์ประเสริฐอายุยี่สิบสองถูกยิงเสียชีวิต
พรุ่งนี้ญาติจะรับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสแก่งาม
ก็คือวัดที่เขานัดเคลียร์กันเมื่อคืนนั่นแหละ แล้วก็มี เรื่องกันนะฮะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เพื่อนบ้านของผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าเมื่อคืนเนี่ย
ได้ยินเสียงกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มเขามีปัญหากันบริเวณหน้าบ้าน
ทั้งสองฝ่ายมีปากเสียงท้าทายกันไปท้าทายกันมานะคะแล้วก็ยิงสวนกันไปมา
แล้วปรากฏว่า ไม่รู้ระเบิดหรือว่ากระสุนปืนมาตกที่หลังคาบ้าน
ของเพื่อนบ้านเป็นรูขนาดใหญ่เลยนะคะ
ช่วงเกิดเหตุไม่มีใครกล้าออกมาดู

ซึ่งในบ้านมีทั้งลูกสาวที่เป็นออทิสติก

ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเขาก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
โทรไปหาหน่วยไหนก็ไม่มีหน่วยไหนรับ
ก็เลยเขาบอกว่ารู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยค่ะ ความไม่ปลอดภัยมาเต็มๆถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นมาไม่มี
ผิดชอบเราด้วยได้ ต้องต้องหมอบกันอยู่ลูกอยู่คนละห้อง พ่อกับแม่อยู่ห้องนี้ห้ามออกมาเลย ก็สงบแล้ว เมื่อคืนนี้โทรโทรไปหาผู้กองข้างใน แต่ทีนี้ผู้กองเขาไม่ได้รับสาย ก็โทรไปที่สนท่าข้ามก็ไม่รับสาย ก็โทรไปที่อปพลข้างในหมู่บ้านก็ไม่รับสาย คนตีกันนะคะ ได้ยินแต่เสียงแล้วก็เสียงขวดเสียงปืนเสียง ทั้งสองฝ่ายแหละ